มากับเมนะครับได้มาเจอผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ที่ตรงนอกน้ำเลย
น้ำตรงนั้น แต่พอเขาลุกขึ้นยืนแล้วเขาตะโกนว่า
ช่วยด้วยทุกคนผมหันไปเห็นว่าฝูงผึ้งหลวงนะครับจำนวนเยอะเลย
ที่กำลังรุมต่อยเขาอยู่เขายืนแบบนิ่งๆเลยผมสงสารมากตอนนั้นทุกคนคือทำอะไรไม่ถูกนะครับ
ช่วยไม่ได้ ได้แต่ตะโกนบอกว่าให้วิ่งออกมาจากตรงนั้นเร็ว
ประมาณวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เวลาประมาณสักสี่โมงเย็นผม ออกไปที่จังหวัดพัทลุง
บ้านผมอยู่ฝั่งนคร แต่ว่ามันจะติดเขตกับพัทลุงแล้วก็ขับรถไปประมาณ ประมาณสิบนาที
แต่ในระหว่างทางผมไปเจอกับน้องผู้หญิงคนนั้นอะแล้วก็หันไปคุยกับแม่ว่าทำไมเขาไปเล่นน้ำ
ตรงนั้นคิดว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีตอนแรก เพราะว่ามันเป็นแอ่งน้ำเล็กๆครับ แล้วเขาก็ลงไปเล่นน้ำอยู่
แต่คือผมเข้าใจผิดเองตอนที่เขาลุกขึ้นยืนจากน้ำคือฝูงผึ้งหลวงครับคือ
ธิ แต่ ผมคือกังวลใจมากคือตอนนั้นเขากำลังวิ่งมา
วิ่งแล้วจะล้มบ้างไม่ล้มบ้างคือเป็นน้องผู้หญิงคนเดียว
แล้วรู้สึกว่าสงสารเขามากตอนนั้นคือ
ผมคิดว่ายังไงเขาต้องไม่รอดแน่
แล้วผมก็บอกเขาว่าให้วิ่งมาแล้วผมก็ขับรถเลยไปนิดนึง

เหตุการณ์มันเกิดจากการที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มา

ผึ้งตัวนั้นไม่รู้มาจากไหนก็มาต่อยเขาเลย
คือที่ถามเขาเขาบอกว่ามันจะมีกลิ่นเฉพาะของมัน
แล้วเพราะว่าพวกผึ้งตัวอื่นๆที่เป็นฝูงของเขา

คือต้องตามต่อยคนคนนั้นคนเดียวเลย

เขาจะออกไปไปซื้อของกินที่เซเว่น
พอมารู้อีกทีก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
คือชาวบ้านที่เป็นพี่ผู้หญิงนะนะ
เขาก็ออกมาช่วยกันปลดพวกเข็มที่ว่า
กำลัง อ่ามันเป็นเข็มของผึ้งอะครับ
ที่มีพิษมันต่อยน้องอยู่อ่าเยอะมาก

ตามหน้าแล้วก็ตามแขนตามอะไรแบบนี้เต็มหมดเลยครับ
แต่ตอนนี้เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ
ผมเจอแฟนแฟนเขาเขาบอกว่าออกจากโรงพยาบาลเลย
ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยผมจะไปขอถ่ายคลิปหน่อย
เพราะว่าพี่ๆหลายคนก็สนใจเยอะที่มาคอมเมนต์ว่า

คือมันจะมีเกิดอาการบวมนิดนึงครับ

แต่เหมือนส่วนตัวผมผมก็เคยโดนผึ้งต่อยนะแต่รู้สึกเจ็บมากแล้วผมก็คือเหมือนถ้าว่าโดนอะไรแบบนี้ผมก็วิ่งเหมือนกันคือด้วยสัญชาตญาณของเรา ก่อนอื่นนะครับผมก็
ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ชาวโซเชียลใน TikTok หรือว่าเพ
เฟซบุ๊กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือที่เข้ามา แนะนำและบอกวิธีต่างๆ คือเหมือนกับคนที่เขารู้
เขาก็บอกมาว่าทีหลังถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ทำยังไงยังไง มันก็เหมือนกับเราได้ความรู้เพิ่มมา
แต่ผมคิดว่าเฮ้ยวันนี้มันอาจจะไม่เจอแต่บางทีเราอาจจะไม่แน่ใจนะว่าเราอาจจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกเมื่อไหร่
ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่พี่น้องหรือคุณพ่อคุณน้าคุณอาก็แล้วแต่ที่มาให้ความรู้ตรงนี้
คือสิ่งแรกที่ผมถ่ายคลิปคือผมไม่ได้มีเจตนาที่ว่าเฮ้ยจะไปถ่ายคลิปเล่นอยู่
คือผมคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยผมอยู่ในเหตุการณ์คนแรก ถ้าน้องเขาเป็นอะไรผมคิดว่าเฮ้ยคลิปนั้นน่าจะเป็นหลักฐานอะไรได้
ก็คือเขาบอกว่าถ้าเจอฝูงผึ้งอะไรแบบนี้ บางคนเขาก็บอกว่าไม่ต้องวิ่ง
บางคนเขาก็บอกว่าให้รีบวิ่งไปหา คือเหมือนกับร้านค้า
ที่ว่ามีขายน้ำเฮโลบอยอะไรพวกนี้ครับ
คือเอามาทานแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันช่วยในเรื่องอะไร

คือมันมันเรื่องแบบนี้ที่เราเข้าไปช่วยยากเพราะหนึ่ง

จะทำได้ก็คือคงนอนคว่ำ
อ่านั้นน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดคือ
เราจะได้ไม่ถูกต่อยใบหน้าอะไรแบบนี้นะ

เพราะว่าผึ้งเขาบอกว่ามันต่อยแค่ทีเดียวแล้วมันก็เสียชีวิตไปเลย